เป็นข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะเป็นเจ้าของเหรียญนะครับ
ในโอกาสงานพระราชวิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สิบนะครับ
ซึ่งกรมธนลักษณ์นั้นได้มีการประกาศรับจองนะครับ
ตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมนี้เป็นต้นไป
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ บาทไปจนถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
นายอภิษักตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
เปิดเผยว่ากรมธนรักษ์นั้นได้จัดทำเหรียญกระสาปที่บรรลึก
เหรียญที่บรรลึกแล้วก็เหรียญเฉลิมพระเกียรติ
ในโอกาสพระราชวิธีบรมราชาพิเศษวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
โดยจัดทำขึ้นจำนวนสามประเภทด้วยกันนะครับ
ประกอบไปด้วยเหรียญกระสาปที่มรลึกสามชนิดราคาครับ
ได้แก่เหรียญกระสาปที่มรลึกทองคำชนิดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ประเภทขัดงามราคาจำหน่ายเหรียญละ สี่หมื่น บาท
เหรียญกระสาปที่มรลึกเงินนะครับชนิดราคา หนึ่งพัน บาท
ประเภทขัดงามราคาจำหน่าย สามพัน บาท
เหรียญกระสาปที่มรลึกสีขาวเป็นทองแดงผสมนิโก้นะครับ
ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ประเภทธรรมดาเนี่ยจ่ายแลกเหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ
และเหรียญที่มรลึกสามประเภทได้แก่เหรียญที่มรลึกแพทินัมราคาจำหน่ายเหรียญละหนึ่งล้านบาทครับ
เหรียญที่มรลึกเป็นเงินรมดำพ่นทรายพิเศษจำหน่ายเหรียญละ ห้าพัน บาท
เหรียญที่บรรลึกทองแดงรมควันพ่นทรายพิเศษเหรียญละ สามพัน บาท
และเหรียญที่มรลึกประดับเพชรแถบชนิดบุรุษและสตรีนะจำหน่ายเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ
นายอำนวยปรีนมวงนะฮะเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับ
ระบุว่าได้ร่วมกันกับธนาคารกรุงไทยและบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดมหาชนนะฮะ
และก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกแห่งทั่วประเทศครับ
รวมไปถึงหน่วยงานของกรมธนลักษณ์เปิดจำหน่ายรับจองนะครับ
โดยกำหนดเปิดรับจองตั้งแต่ สี่ มีนาคมไปถึง สี่ เมษายน
โดยหนึ่งคนเนี่ยสามารถจองได้หนึ่งสิทธิ์

ณสถานที่สั่งจองหรือส่งทางปรายศนีย์ครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นไปนะครับ